มีเรื่องเผ็ดแสบ อะไรอะไรเร็วเร็วเร็ว แซ่บและเด็ดมาให้ตะลึงตึงโป๊ะกันอีกแล้ว
ล่าสุดวงในต่อสายด่วนมากระซิบข้างหูว่าเดือนหน้ามกราปี สองพันสิบเก้า เนี่ย
พระเอกโคตรติดกำลังจะสละโสดแบบสายฟ้าแลบ
หลังจากที่เก็บรักษาความความโสดมานาน ซึ่งเจ้าสาวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นไฮโซคนสวย เป็นไฮโซนะรวยมาก
นามสกุลคงคุ้นหูเป็นอย่างดี

ที่ยังไม่แต่งงานพระเอกติ๊ดที่เราคิดถึงเนี่ยมานั่งเล่นๆนะ
ใครบ้างนะ แอนดิวที่ยังไม่มีแฟนเลยซันนี่
อนันดามีแฟนแล้วไหม ใครอีก ก็มีปะ

กับเออ แต่อนันดาก็ไม่ได้มีแฟนนั่นนะเขาก็

โดยละแต่เราอย่าไปคิดแค่ว่า

ละครประเทศไทยมีปีหน้าสามสี่ร้อยเรื่อง

โดย ล่าเดือนหน้า โดยล่าสุดคุณพระเอกมาติดทำพิธีสู่ขอว่าที่เจ้าสาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดือนหน้า โอ้ย
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและงานจะถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่าย
ณพิพิธภัณฑ์ชื่อดังใจกลางเมืองกรุง ซึ่งเป็นธีมงานเป็นทอง
สีทองทองเธอนะฮะ สีทอง

ใครวะอ่านแล้วแบบมันไม่รู้อย่างเงี้ย กรุงเทพอะไรอย่างงี้มั้ย พิพิธภัณฑ์อะไร เขาบอกว่ายังไงนะ ไม่ได้บอก

เหรอพี่ทองคิวขี้ผึ้ง ไม่ใช่ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
แต่เนี่ยมันเรื่องราวน่ายินดีชัด
แต่งงานมีครอบครัวได้ทายาทตัวน้อย
มาเป็นโซ่ทองคล้องใจน่าจะแฮปปี้จะตาย

ชั่วโมงที่ผ่านมา เขาปฏิเสธหมดเลย บอกว่าไง
ผมสายแฟชั่นเป็นอันว่าตัดเขาจากตัวเลือกอักษรย่อได้เลยทันที

แต่จริงเดี๋ยวก็รู้แล้วไหมอีกนิดเดียวก็จะเดือนหน้าแล้วอะ

ไม่รู้พี่ต้องไปตามดูว่ามีใครไปสู่ขอแล้ว
เขาก็คงประกาศในอะไรของเขาแล้วแหละ

ดริวไงที่โสดมานานแสนนาน เหรอ ไม่มีใครแล้ว เดี๋ยวก็รู้แล้วอีกอึดใจ เดี๋ยวก็รู้เดือนหน้า แอนดริวสิไม่เคยมีแฟน แอนดริวไม่เคยมีแฟน รู้แล้ว
ถ้าสมมุติเป็นเขาบอกว่าเป็นพระเอกที่แบบว่า
เรียกว่ารักษาความโสดมานมมานาน

นี่เป็นพระเอกที่รักความรักษาความโสดมานมนาน
รักษาความโสดอาจจะไม่ได้แต่งงานคงจะมีแฟนหรือเปล่า

คุณจียอนก็ไปคอมเมนต์แซวอาเดอะสตาร์ค่ะ

นะคะวันนั้นที่เรานำเสนอข่าวกันไป

แต่ยังไม่เคยเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการสักทีนะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพของหนุ่มอาร์เนี่ย
ถือเค้กวันเกิดในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิง
ซึ่งเอ้ยก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดของอา
ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบว่าแบบเนืองกันเลยอะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้โพสต์เปิดตัวอย่างเป็นแบบแบบทางการเรียบร้อยเลยนะคะ
โดยในอินสตาแกรมของอาแล้วก็เอื้อยต่างก็แท็กหากัน
แล้วก็ลงรูปที่ลงนั้นก็เป็นรูปที่แบบกอดคอจับมือกันดูหวานมาก
ท่ามกลางทุ่งนาที่มีลมพัดอะไรแบบนี้
จากเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการที่พร้อมก็จะมาแซวแล้วเนี่ย
อดีตคนรักของหนุ่มอาก็เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยนะ

แม่นางไง เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ใครผู้หญิงเหรอ เห็นว่าไปไหนแถวทุ่งนาแล้วคุณไม่ได้เห็นไหม เออไม่คุณไปอยู่ตรงไหนเนี่ยกลางทุ่งอะ ใครฉันไปอยู่ในจุ้งกับเขาทำไม คุณไปเดินอยู่ตรงไหน เมาอะ ที่
ก็เป็นแฟนกับฮั่นไงเธอ เออ ใช่แต่นั้นแต่ นั่นแต่เมื่อก่อนเขาเป็นแฟนกับอาไง เขาก็แบบน่ารักน่ารักเขาก็ไปแซวอะไรอย่างเงี้ ย อดีต อืม เออ ไป ถึงเรื่องของคุณหม่ำจก มกบ้างนะครับ

คอมเมนต์ที่มีคนมาบอกว่าเธอเนี่ยหน้าเหมือนผี
เพราะศัลยกรรมทำพิษพร้อมกับแคปชั่นนะครับ
บอกว่าก็ยอมรับว่าไปศัลยกรรมมาจริงเพราะตนก็อยากสวย
แต่คนเราเนี่ยดวงไม่เหมือนกันบางคนทำแล้วสวยขึ้น
บางคนทำแล้วก็หน้าเหมือนผีและตนอาจจะไม่โชคดีเหมือนคนอื่น
ที่ทำแล้วสวยขึ้นแต่ก็ช่างเถอะขอบคุณนะที่ช่วยดูแลหนังหน้าให้
เออ นี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาสงสารเขาเนอะที่ ที่คนไปว่าเธอทำไม อืม
ไม่หรอก นะฮะส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับลูกสาวของเธอครับน้องเอ็ม
ลูกสาวของคุณมดเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้คุณมดเนี่ยคิดมาก นะฮะอืม
อากาศเนี่ยมันหนาว สุนัขเนี่ยคงเข้าไปในปากของคนที่ไปคอมเมนต์ ว้าย

คนแบบนี้เนี่ยเห็นดีที่สุดก็คือตัวเอง
ไม่เคยยินดีกับใครทั้งนั้นตนเองโดนมาเยอะแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนอื่นจะมายุ่งมากเรื่องอะไร
ก็แหมคนเราจะ ความ พรที่อยากได้ที่สุดเนาะใกล้ๆวัน

แต่ในนั้นน้องก็เขียนคำว่าขี้นะทำไมทีนี้ถึงเขียนว่าอุจจาระล่ะ

บอกเลยว่าหมามันคงเข้าไปขี้ในปากคนนึง
คอมเมนต์ แหมอุจจาระ เออเออเออ เบรกหรือยังล่ะ ช่วงหน้าอ้ำอธิชาติชนะคดีแล้วเธอ สิบเอ็ดล้าน เบรกนะ เหรอ ยังไง ก็ที่
ตอนนั้นเป็นดาราดีไม่ชอบไปเป็นผู้จัดไง
ธอ เออก็โดนโกงไงเธอ อ๋อช่วง
เออเออ อืมเอามา